สำหรับตัวเบลไม่เคยมีปัญหา งานนั้นมันนานมากแล้ว แต่แล้ว
ทุกคนขุดคลิปแบบแชร์คลิปอะไรอย่างงี้แชร์รูป
เบลเห็นแล้วเบลเขินตัวเองค่ะ คือทุกคนแบบ

พอแล้วค่ะ เพราะอย่างหลายคนมองว่าคือเหมือนว่า

ก็ก็ความจริงเรื่องมันนานมากแล้ว

เพราะว่าคือมันเราอาจจะจำ detail ได้ไม่ได้ทั้งหมด หรือว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ก็ไม่ขอพูดอะไรดีกว่า
กลัวมันจะไปกระทบกระเทือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอก อะมัน เบลเบลไม่อยากพูดถึงเรื่องวันนั้นแล้ว แหละ จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้น อ่าฮะ
เบลว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้น

เชื่อในหลักของโลกธรรมแปด

ฉะนั้นก็คือมีคำสรรเสริญมันก็มีคำนินทามันเป็น
เบลหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเป็นเบลเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราแค่แบบมัน
เราแค่ขอให้เราเชื่อว่าเราจะตั้งมั่นในความดีแล้วก็มีธรรมะนำชีวิต
ก็มีมากกี้ที่ direct มาค่ะนอกนั้นไม่ได้คุยกับใคร เป็นไงมีได้คุยอะไรกันไหมฮะตอนนั้นที่
ที่ direct มาได้ตอบอะไรเขาไปไหมฮะ ก็ตอนนั้นยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ก็แบบโอ๊ยไม่เป็น
อันนี้เบลก็ไม่รู้ว่าน้องมันเป็นส่วนของคนอื่น
เบลรู้สึกว่าในการทั้งทำงานหรือการใช้ชีวิต
ก็ทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุดไม่ทำตัวให้คนอื่นเดือดร้อนอะไร อย่างเงี้ย นอกนั้น แต่แต่เบลก็ยืนยันว่าที่ผ่านมา
ที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อยผ่าน

ทุกงานมันก็มีมีอะไรมีความน่ากลัวมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน
นั้นแหละมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ละคนต้องเจอไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามอะเชื่อว่า
กังวลไหมอะ อ่า ยืนกลาง อะไรเงี้ย เราก็เป็นปกติของเราอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืมอ่า ยัง
บอลช่องวันอาทิตย์นี้คุณอาจจะจับตามองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเบล ก็มาเชียร์กันเยอะๆได้นะคะ ยี่สิบหก มีนาค่ะ อยู่หนูอยู่ขบวนไหนคะ รอ รอเซอร์ไพรส์ค่ะเบลจากเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เลยเกิดไปว่าแบบเราไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเรายังไงเรารู้สึกยังไงบ้างคือ ด้วยการทำงาน

ว่างเบลอะเบลเลือกที่จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆอย่างเช่น

ก็เบลก็ไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับคน